ที่หน้าเหมือนดิฉันมากเลย พี่อ้ำพัชรา ใครคะ

กิฟฟรีนสวยมากบลิ้งบังอลังเวอร์ค่ะ
ซึ่งคุณอ้ำก็มาเปิดใจกับเรื่องไฮโซโพกค่ะคุณผู้ชม
กับคลิปล่าสุดที่พี่เอสุปชัยค่ะ

ก็คือประมาณว่าคุณอ้ำมาปกป้องแทนไฮโซโพกอยู่ด้านหลังเสื้อขาวเนี่ยแหละค่ะ
แกล้งแบบว่าเอาทิชชู่ยัดปากบีบหัวนงหัวนม
คือเขาแกล้งกันบ่อยแกล้งแล้วได้เงินด้วยนี่
เห็นบอกว่าได้เงินเป็นแบบหลายมงหลายหมื่นกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ

ถามว่าตกลงอารมณ์กลับไปกลับมาจะเป็นไบโพล่าหรือเปล่า
แล้วทำไมชอบแกล้งพี่เอแล้วพี่เขาห่วงกันจริงหรือเปล่านะคะ

คือพี่เอไปแกล้งไฮโซโพกก่อนเพราะฉะนั้นคุณอ้ำก็เลยแกล้งคืนให้
ดูสิคะว่าครั้งนี้มันจะสะสมใจขนาดไหนค่ะ
อารมณ์สวิงหรือเปล่าเนี่ยไบโพล่าหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ
เผื่อเหมือนเป็นไบโพล่าเหรอกลับไปกลับมา

พี่เอชอบแซวเขาแซวตัวเองค่ะปากพี่เอเขาห้อย

มีแกล้งพี่เอเล่นนะคะคือชอบแกล้งพี่เออยู่แล้ว
แกล้งนางเล่นนะคะชอบแกล้งชอบทำร้ายนาง

แซวทุกเรื่องค่ะพี่เอไม่ใช่เรื่องแค่โพกคนเดียว
ทุกเรื่องทั้งตบทั้งตีพี่เอ

เหมือนกับหน้าที่ของนักแสดงกับผู้จัดการ
ทั้งกระเป๋าทั้งเงินทอง
เฉพาะเฉพาะเราคนเดียวป่ะคะพี่อ้ำที่สามารถจัดการพี่เอได้แบบนี้ คิดว่าใช่แล้ว

มีความสุขแล้วค่ะ โอ้ครับผมแสดงว่าพี่เอต้องเก็บเงินให้ดีหลังจากนี้ ต้องเก็บมาให้ดีค่ะ ได้

เห็นว่าต้องไปไหว้เสริมดวงกันหน่อยนะคะเรื่องไหว้พระราหู

แท็กทีมเพื่อนไปเมื่อคืนที่ผ่านมา

พร้อมกับเผยถึงเรื่องผลงานละครด้วยค่ะ

ราหูใหญ่ปีนี้ก็ไหว้ค่ะ
ชุดใหญ่เพื่อนก็มาทุกคนค่ะ
ทักเราก็ทำค่ะเป็นปกติ
ไม่ว่าทักเทศกาลไหนทำอะไรแล้วไปหมดค่ะ
ปีนี้อ้ำไม่แน่ใจว่าถ่ายเสร็จหรือเปล่านะคะ ก็รออีกนิดเนาะ ครับผม ค่ะนี่มีมีค้อนนะคะ เสร็จนิดนึงว่าเออก็ถามอยู่นั่นแหละเออก็เธอก็รู้อยู่ดีว่าก็รออยู่นะคะ ก็เป็นว่าแฟนๆก็รองานแสดง ค่ะ
ของคุณอ้ำต่อไปแต่ว่ารองานแต่งดีกว่า
มีรัวไปงานแสดงไม่เป็นไรก็ได้นะคะ